แล้วนะฮะก็มีเรื่องเธอคือพรหมลิขิตยังไม่
ก็มาทำเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีแล้ว
คราวนี้เป็นเวอร์ชั่นไทยนะใครที่
ได้ชมสองเวอร์ชันก่อนหน้านี้ไปแล้ว

นะนั้นอันนี้เราก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
เหมือนเวอร์ชันไต้หวันแล้วก็เกาหลี

เนื่องไปเรื่อยแล้วก็จริงแล้วถ้าพูดถึงละครยาวก็มีเรื่องเดียว
ฮะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้บริหารป้อนแล้วล่ะนะ

ส่วนงานเพลงอื่นเนี่ยผมก็ชอบทำเพลง
ก็ทำเก็บไว้ในลิ้นชักเรื่อยอย่างนี้รอ

ช่วงสถานการณ์นี้ยังอาจจะเต้นไม่ไหว

ค่ะปีนี้คือจะเห็นทางหน้าจอเยอะขึ้น

ก็เป็นซิตคอมสุดรักชุลมุน
แล้วก็ You're My Destiny สองอย่างหลักๆ

แน่นเจ็ดวันเลยไหมคะ ได้พักผ่อนเยอะขึ้นไหมคะ ไม่เจ็ดวันนะครับเพราะตอนนี้พักผ่อนเยอะขึ้นเพราะว่าละครก็ใกล้
ปิดกล้องแล้วนะละครยาวอะนะ

อ้าวจะขึ้นโรงพิษเตือนนี้ได้ยังไง

เนาะ แต่คนก็จับตามองว่ามีทั้งโมแล้วก็มีทั้งเจดด้วย ครับ

เจอกันครับก็ทักทายสวัสดีเฮฮา
จริงแล้วเรื่องความรู้สึกความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยเราถามถ่ายกันตลอดนะ
ถามถ่ายกันอยู่ตลอดวันนี้ก็มาเจอก็ยังถามถ่ายกันอยู่นิดหน่อยเอาเท่าที่เวลาแล้วก็สถานที่เหมาะสมอะไรอย่างนี้
พอไม่ได้อยู่ในสถานะที่แบบคนที่สนิทกันมากๆแล้ว รู้สึกแปลก ครับ รู้สึกแปลกๆไหมเหรอ
มันก็ต้องมีเวอนิดนึงนะแต่ว่าเรายังมีความห่วงใยให้กันอยู่เสมอนะฮะ
มีอะไรช่วยเหลือกันได้มีกำลังใจอะไรเราให้กำลังใจกันตลอดนะครับ
เราไม่ได้ตัดขาดออกไปไม่ใช่อย่างนั้น
ถกปัญหากันเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไง
มีอะไรให้ฉันช่วยมีอะไรให้เธอช่วยเป็นแนวช่วยเหลือกันซะมากกว่าจ้
มีโอกาสจะได้กลับไปคืนดีกันไหมคะ อืม
ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ครับ มีใครพยายามปรับให้เข้าหากันได้หรือง้อกัน
เวลานี้แหละครับณเวลานี้จะเป็นแนวให้กำลังใจกันมากกว่าจ้ะ
อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการง้อกันอะไรอย่างนี้ให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันมากกว่า
เหงาไหมคะ เหงาไหมคะ อะไรครับ ก็ช่วงนี้ก็ทำทำงานอะนะมันแต่ช่วงที่อยู่คนเดียวมันก็มีอ่า คิดขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย
แต่เราจะพยายามไม่นึกถึงเรื่องความเหงาเรื่องอะไรอย่างนี้แต่มันทำงานไม่ได้
นะก็หาเพลงฟังไป สวดมนต์บ้างเข้าวัดบ้างอะไรเงี้ยนิดๆหน่อย ๆ อะไรเงี้ยแต่กับน้องโมนี่ก็ ยังเป็นผู้หญิงที่เราคุยบ่อย ก็ยังก็ยังก็ยั
ก็ยังสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่เสมอครับ
เปิดใจมองสาวๆคนอื่นไหมคะ โอ้พักก่อนเถอะ ครับ

ที่ทำให้เราต้องอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะฮะ

ปิดไฟเนาะอืม แสดงว่าช้ำมากใช่ไหมคะ ไม่หรอกถามไปตลก
ตาย แต่ไม่ได้เข็ดว่าช้ำใช่ไหมคะ ไม่ไม่มัน
เรื่องเรื่องของความผิดหวังความเสียใจมันมันจะมี

เวลาของเวลาของแต่ละคนนะว่าใคร

ก็เป็นเรื่องของคนอื่นจับตามองอะเนาะครับผม ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อืมไม่หรอกครับ
ก็สวัสดีทักทายนิดหน่อยข้างหลังครับ

ไม่หรอกครับเขาคงโอเคมั้งสบายอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ
ไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางที่จริงทางด้านเจดเองก็เคยออกมาสัมภาษณ์ว่าไม่เกี่ยว ครับ อืม
ก็ตามนั้นตามนั้นใช่จ้ะ ครับผมก็ก็เป็นห่วงครับ
ยังไงความรู้สึกของเรามันก็น่าจะเป็นห่วงธรรมดาครับ
นะเดี๋ยวตรงนี้
พี่บี้พี่บี้พี่บี้
เดี๋ยวส่งให้ได้ปะ ห้ามเอารูปซ้ำ
เอาแนวนอนด้วยแนวตั้ง
แนวตั้งเว้นซ้าย
ต้องเรียกชื่อกูก็ได้ไม่ต้องเรียกชื่อกู เว้นซ้ายคืออย่างนี้ถูกปะ

พอไปนะ
ครับเรื่อยๆครับ ตั้งเรื่องไปฝ่ายเยอะก็ไม่รู้พี่บี้ งงไปหมด พี่บี้น้อง พี่สุดหล่อค่ะดูไม่ได้เลยค่ะ อะไร อ่า
โหนกแก้มพี่โซกับจมูกเข้า
พี่คะพี่คะ

โอเคแล้วเนาะอะโอเคครับ เอาใครต่อ อุ้ยช่องวันไม่เอาเหรอ นี่อยู่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่อะไปนะอะเมื่อกี้หลังเวทีหลังหลังเวทีได้เจอกับพี่บี้เป็นไงบ้างครับ ก็คุย
ปกติค่ะ ถ้าทักก็พูดคุยเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ ไม่ค่ะก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพูด
คุยอยู่แล้วเพราะเราก็มางานมันไม่ได้มีรายละเอียดที่จะต้องคุย
อยู่แล้วอะค่ะ เขาบอกเขาก็ยังเป็นห่วงเรา อ๋อขอบคุณค่ะ อืม อ๋อค่ะ ก็ ก็ปกติอะค่ะพูดพูดคุยแบบเรื่องทั่วไป
ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรพิเศษค่ะ ดูเขาก็ยังเหมือนแบบ hurt hurt อยู่นิดนึงนะ ยังเป็น
ค่ะ ก็มุมมุมไม่รู้เหมือนกันนะคะ

ใช้ชีวิตปกติอะค่ะแล้วก็อย่างที่พูดไปครั้งที่แล้วคือเราก็โฟกัสกับปัจจุบัน
ค่ะ อย่างข้อความที่เขาส่งมามีท่าทีง้อหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องอื่นนอกจากเรื่องชีวิตทั่วไปอะค่ะ
จริงคือเราแยกเรื่องเป็นเรื่องอยู่แล้วค่ะละครโมโมไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกับพี่บี้ก็เลยไม่ได้คู่กันอยู่แล้วค่ะมัน

ได้ค่ะโมทำงานได้ปกติกับทุกคนค่ะ
คือก็โฟกัสกับปัจจุบันแหละอย่างที่บอกไปมันก็ มันก็ใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกก็คือมาทำงานมุกก็ทำงานแบบปกติเหมือนที่มุกมาเจอพี่ๆวันนี้เราก็ทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เลยค่ะ
มันปกติมากสถานการณ์ทุกอย่างเจดก็พูดคุยทักทายปกติเพราะเราเล่นเรื่องเดียวกัน
แล้วก็กับพี่บี้ก็เจอก็ทักปกติไม่ได้ไม่ได้
ไม่นะคะ
มันก็ได้เคลียร์ชัดไปหมดแล้วทุกอย่าง
ปัจจุบันดีกว่าค่ะใช้ชีวิตปกติของเราให้มีความสุขทำงานหรือว่าทำงานอดิ
ที่เราชอบอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะหา plan เที่ยวหรืออะไรดีกว่าค่ะ ถ้าวันหนึ่งปรับจูนกันได้จะกลับไปสนิทกันเหมือนเดิม
รู้สึกว่าเรื่องอนาคตมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า อย่าไปคาดหวังหรือว่าอย่าไปโฟกัสอะไรมากมายค่ะ อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดค่ะ อืมความรู้สึกของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจ หลายๆอย่าง คือ ก็เหมือนเดิมค่ะ อย่างอย่างที่เคยบอกว่าเออเหมือนเดิมอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็วันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ค่ะ ปกติก็ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ อะไรมากก็คือใช้ชีวิต ส่วนใหญ่ก็ อืมเหงาไหมคะ

แต่ว่าแต่ตอนนี้มันอยากอยู่กับปัจจุบัน

แสดงว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาเลย
ก็มีเพื่อนฝากมาถาม

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพราะอะไรครับที่เราถึงแบบยังไม่เปิดใจหรือว่าเป็นระยะเวลาไหม
จริงการมันถามว่าเปิดใจไหม ก็เปิดแต่ว่าไม่ได้ปิด
แต่ว่าคนเราการที่เราจะคุยกับใครสักคนมันต้องมีหลายปัจจัย
มันต้องคลิกกันมันต้องดูเวลาความเหมาะสมดูถูกที่ถูกเวลา
ไม่อะค่ะอยู่ปัจจุ
วันค่ะค่ะ ขอย้อนมาเรื่องเจดหน่อยเพราะเจดเคยให้สัมภาษณ์เขาค่อนข้างซีเรียสว่ามีปัญหากับพี่บี้อะไรอย่างเงี้ย มัน
มันนอกเหนือความควบคุมของโมอะค่ะคือ
ทุกคนก็มีจุดของตัวเองทุกคนก็ต้องเหมือนกับใช้แบบแก้ปัญหาหรืออะไรของตัวเอง